ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสดมีคนต่างเพศ
เข้ามาแวดล้อมมากมายหลายคน แต่ความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบมิตรภาพ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่
ให้ความช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี สุขภาพ
ระวังโรคท้องร่วง ท้องเสีย ปวดท้อง ลำไส้อักเสบจากอาหารเป็นพิษ
และควรระวังการถูกกันโชคทรัพย์ในที่เปลี่ยวลับตาคน
ไม่ควรเดินทางไปยังที่ที่ไม่เคยไป
การเงินจะเกี่ยวข้องกับความรักมีเกณฑ์เสียเงิน
หรือถ้าจะได้เงินก็มักเป็นการได้มาอย่างลับ
เป็นรายได้ที่ไม่เปิดเผยหรือไม่อาจเปิดเผยแหล่งที่มาของเงินได้
การงานส่วนใหญ่จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยเก็บตัวสันโดษ
อยู่ในโลกส่วนตัวมากกว่าการออกมาสู่วงสังคมภายนอก
จะมีผู้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลบ่อยครั้ง
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์